ถือว่าผ่านมาสองวันนะฮะคืนที่เราต้องอยู่แต่บ้าน
เพื่อจะได้ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้ากัน

ระบายความในใจมาได้นะคะเชื่อว่าหลายคนก็อึดอัดอยู่ลึกเหมือนกันนะ
คือบางทีอยู่บ้านแล้วไม่ได้ออกไปไหนมันก็เครียดไม่ได้ออกไปเจอใคร
ก็ให้พื้นที่หน้าจอนี้นะคุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกับเรา
ระบายความในใจกับเราก็ได้ว่าอยู่บ้านทำอะไรบ้าง
บางคนเจอความสามารถพิเศษใหม่กับตัวเองที่บ้านก็มีเหมือนกัน
คือสี่ทุ่มถึงตีสี่ปกติก็นอนหลับกันอยู่แล้วแหละนะ
ว่าคงไม่ได้อึดอัดอะไรกันมากหรอกนะฮะก็คงพร้อมให้ความร่วมมือกันอยู่แล้วนะ
ผู้ชมครับเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในวันนี้เนี่ย
คือไม่ถึงร้อยค่ะเป็นช่วงเวลาหลายวันที่เราไม่ค่อยเจอตัวเลขแบบนี้
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหาร
สถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า ในวันนี้มีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสอง รายนะครับ
เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้
รายแบ่งเป็นติดเชื้อจากสถานบันเทิงสองราย
พิธีกรรมทางศาสนาสองรายแล้วก็ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยัน
ราย ส่วนกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ มี สี่สิบสอง รายนะครับ
เป็นคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสิบสามราย
ส่วนใหญ่มาจากอังกฤษนะฮะเป็นนักศึกษาแล้วก็ทำงานร้านอาหาร
อังกฤษตอนนี้กำลังหนักนะครับ มีชาวต่างชาติเดินทางมาจากต่างประเทศหนึ่งราย
มีผู้ที่สัมผัสผู้เดินทางมาจากต่างประเทศสองราย
แล้วก็มีคนที่ไปสถานที่ที่เป็นสถานที่ชุมนุมชน
คือมีคนอยู่เยอะห้ารายนะครับเป็นผู้ที่เป็นอาชีพเสี่ยงสิบเก้าราย
แล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อสองรายนะครับท่านผู้ชมครับ และมีอีกสิบสองที่ต้องสอบสวนโรคนะ
ว่าไปติดมาจากที่ไหนอะไรยังไง คนที่รักษาหายก็มีนะครับ
รักษาหายกลับบ้านได้แล้วมีหกสิบสองรายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
และวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสามศพ นี่คือตัวเลขสำหรับวันนี้

ถ้ามาดูตัวเลขสะสมนะครับ
จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทย
มีทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายนะครับ
รักษาหายแล้วหกร้อยเจ็ดสิบสี่ราย

เท่ากับว่าตอนนี้ยังมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล

นี่ฮะก็จะมีทั้งอาการที่หนัก

นายแพทย์วิทูลด่านวิบูรณ์ผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรม
กล่าวถึงเรื่องการจัดหายา
เพื่อนำมารักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทย

คิดว่าจะมาต้านไวรัสนี้ได้

เป็นยาสำคัญสำหรับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
มีแหล่งผลิตอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็จีน

จีนและญี่ปุ่นเพิ่มอีกสองแสนเมตร

รวมกับของเดิมที่สั่งซื้อ
และได้รับบริจาคมาก่อนแล้ว

ก็จะเป็น สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เมตร

ให้ถึง สามแสนห้าหมื่น เมตร

คือเมษายนกับพฤษภาคม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะสั่งซื้อเพิ่มเติม
นะฮะนี่คือสถานการณ์ในไทยนะครับ

ทั่วโลกล้านสองแล้วนะฮะ

ล้านสองแสนสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด

ทั้งผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

จำนวนของผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

นี่ติดเชื้อมากที่สุดตอนนี้นะฮะ

โอ้โห อิตาลีตอนนั้นยังผู้ติดเชื้อ

แต่ว่ากลายเป็นสเปนแล้วก็สหรัฐอเมริกาที่อยู่ก็พุ่งมาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน

เยอรมันเก้าหมื่นหกนะฮะตอนนี้

แล้วท่านดูครับห้าอันดับแรกของผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามากที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะ

ส่วนนี้คือจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับ
ผู้เสียชีวิตคืออิตาลีมากที่สุด

สหรัฐที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดเนี่ยตอนนี้เสียชีวิตไป แปดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ศพ
ตามมาด้วยฝรั่งเศส แล้วก็สหราชอาณาจักร
ยุโรปกับสหรัฐนี่ตอนนี้หนักนะครับ
ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเมืองไทยก็ถือว่าทั้งอัตราผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ติดเชื้อยังคงต่ำอยู่แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะคะ
อย่างที่บอกว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นถึงสามศพก็มีทั้งที่เป็นคนไทยเป็นคนต่างชาติเป็นทั้งคนที่อายุมากแล้วก็อายุน้อยด้วยคือทุกอย่างเนี่ยมันแตกต่างกันไปหมดเลย
เดี๋ยวจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังนะคะว่าผู้เสียชีวิตรายล่าสุดทั้งสามศพเนี่ยอายุเท่าไหร่ยังไงกันบ้าง
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นชายไทยค่ะ อายุ สี่สิบหก ปี มีอาชีพรับจ้าง มีประวัติเดินทางกลับมาจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ถึงประเทศไทยในวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ
เขาเข้ารักษาตัวครั้งแรกก็คือ ยี่สิบห้า มีนาคม
มีไข้ค่ะไข้สูงมากนะคะ สามสิบแปดจุดเก้า องศาเซลเซียส
มีอาการไอเจ็บคอมีน้ำมูกปวดกล้ามเนื้อแล้วก็หายใจลำบาก
แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตในวันที่สามเมษายนค่ะ
รายที่ ยี่สิบสอง เป็นผู้ชายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์อายุ แปดสิบสอง ปี
คนนี้มีประวัติเป็นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงแล้วก็ไขมันในเลือดสูงค่ะ
เขามาด้วยอาการไข้ในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่ประจวบคีรีขันธ์ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
วัดอุณหภูมิร่างกายเนี่ย สามสิบเก้าจุดสอง ค่ะ มีความดันโลหิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ
ก็ถือว่าเป็นภาวะความดันโลหิตสูงมีอาการหายใจเหนื่อยหอบ
วินิจฉัยเบื้องต้นว่าเป็นปอดบวมและภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ก็รีบส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดเพชรชบุรี
กระทั่งวันที่หนึ่งเมษายนอาการสุดหนักจนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
และสองเมษายนเสียชีวิตด้วยระบบทางเดินหายใจล้มเหลวค่ะ
ส่วนรายที่ยี่สิบสามนะคะเป็นผู้ชายเป็นคนไทยค่ะ
คนนี้อายุเพิ่งจะสามสิบเองค่ะอาชีพเป็นแรงงานเกาะสร้าง
แต่เขามีประวัติดื่มสุราเป็นประจำเริ่มป่วยยี่สิบเก้ามีนาคมนะคะ
มีอาการไอไม่มีไข้เสมหะเขียวอาเจียนเป็นเลือด
แล้วก็น้ำหนักลดรวมถึงมีอาการเหนื่อยหอบร่วมด้วย
เมษายนอาการไอเริ่มมีมากขึ้นเหนื่อยหอบมากขึ้น
ถูกส่งเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลปราศาสตร์ในจังหวัดสุรินทร์
แรกรับเนี่ยออกซิเจนในเลือดต่ำเหลือแค่เก้าสิบสองเองนะคะ
พอเอ็กซาเรย์ปอดก็พบว่าไปเข้ากับโรคปอดอักเสบรุนแรง
และสุดท้ายก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้สี่เมษายนค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เราทุกคนจะต้องช่วยกัน
มาตรการต่างที่ออกกันมาเนี่ยรวมทั้งการขอความร่วมมือด้วย
นะครับก็คืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติใครที่ไม่จำเป็น
ไม่ต้องออกไปทำงานกลางวันท่านก็อยู่บ้าน
กลางคืนนี้ต้องอยู่หมดอยู่แล้วสี่ทุ่มถึงตีสี่อันนี้บังคับ
ถูกต้องฮะ มีคำถามว่าเอาทำไมเราจะต้องร่วมไม้ร่วมมืออะไรกันขนาดนี้
ทำไมต้องทำให้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อมันลดลงให้ได้
เราต้องมีระบบสาธารณสุข แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาผู้ป่วยเนี่ย
ตอนนี้เรารองรับได้เอาให้แบบกำลังรับมือไหวนะคุณอรัชพร
ต้องมีผู้ป่วยไม่เกิน สามพัน คน
วันนี้เท่าไหร่ท่านผู้ชมดูตัวเลขที่หน้าจอเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราต้องคุมให้อยู่
แล้วไปเปรียบเทียบกับอัตราการเพิ่มขึ้นของแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
เรามีเวลากี่วันที่เราจะทำให้สามารถบริหารจัดการตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มขึ้นได้ตรงนี้

ท่านผู้ชมต้องไล่แล้วก็ต้องดูตรงนี้นะครับอ่า
โอเคล่ะท่านที่ให้ความร่วมมืออยู่แล้วผมว่าอันนี้เป็นเรื่องดี
แต่ท่านที่ยังไม่ให้ความร่วมมือหรือให้ความร่วมมือน้อยมากเนี่ย
ท่านต้องคิดแล้ว ท่านต้องคิดแล้วนะฮะ
เพราะวันนี้บ้านเมืองเราเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ย
มันมีอยู่สองอย่างท่านผู้ชมคุณรัชพร
คือต้องช่วยกันก็คือหนึ่งไม่ให้คนป่วยตาย
กับสองไม่ให้คนอดตาย
มันต้องบริหารสองอย่างนี้ให้ได้แต่เอาเรื่องไม่ให้ป่วยตายกันก่อน
ก็คืออย่าไปติดเชื้อเยอะนะครับ
ถ้าไปวิเคราะห์ดูตัวเลขผู้ป่วยจากการติดเชื้อโควิด๑๙
แบบรายวันของไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
ย้อนไปเจ็ดวันล่าสุดคือตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะถึงสี่เมษายน
ดูตัวเลขแล้วนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ย
อันนี้ถือว่าการติดเชื้อมีแนวโน้มลดลง
ต่างจังหวัดมีแนวโน้มค่อนข้างคงที่
แต่ไม่ใช่ว่าเราสบายแล้วนะ ตัวเลขมันแบบเนี้ย ยังประมาทไม่ได้
ต่างจังหวัดค่อนข้างคนที่กรุงเทพค่อนข้างลดลง
แต่ถ้าเผลอก็แป๊บเดียวก็ พุ่งเลยอะ ถ้าไปดูตัวเลขผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ พุ่งอีก อืม
ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าและได้รับการรักษา

ในช่วงห้าวันที่ผ่านมาจะเห็นว่าตัวเลขในกรุงเทพ
ก็จะค่อนข้างทรงตัวนะฮะวันที่หนึ่งเมษายนมีผู้ป่วยยืนยันรายใหม่สี่สิบสาม
วันถัดถัดมาก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็อยู่ระดับประมาณสามสิบ เนี่ยนะฮะประมาณแบบนี้นะครับ มีสามเมษากรุงเทพพุ่งไปสี่สิบเจ็ด ค่ะ
เฉลี่ยก็อยู่ที่สามสิบกลางในห้าวันนะคะ ห้าวันนะครับ
ที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดเนี่ยนะ ต่างจังหวัดนี่คือภูเก็ต ภูเก็ตนี่โอ้โหต้องล็อกดาวน์จังหวัดกันเลยอะ เห็นไหม อืม พุ่งเลยอะค่ะ
ท่านที่อยู่ที่ภูเก็ตท่านดูนะครับหนึ่งเมษาสิบเอ็ดรายผู้ป่วยรายใหม่
ก็เพิ่มขึ้นเนี่ยวันละสิบเอ็ดคนสิบสองคนวันที่สี่เมษา
ดูเหมือนว่าเฮ้ยเพิ่มขึ้นแค่หก เหมือนจะลดลงแล้ว
วันนี้ยี่สิบแปด พุ่งสูงมากนะคะเท่าตัวเลยนะคะ
ถึงบอกไงว่ามันเผลอไม่ได้เผลอไม่ได้จริงนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค.
วิเคราะห์ตัวเลขผู้เสียชีวิตด้วยนะครับผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
เอาเป็นว่าเราพบผู้เสียชีวิต ถ้าดูตั้งแต่สี่มกราคมมาถึงสี่เมษายนนะ
เรามีผู้เสียชีวิตไปแล้วยี่สิบศพค่ะในจำนวนนี้เป็นผู้ชายสิบแปดผู้หญิงมีสอง
อายุเฉลี่ยของผู้เสียชีวิต คือห้าสิบแปดปีกว่าๆนะฮะ ในจำนวนนี้ พบว่าผู้ที่เสียชีวิต
เขาจะมีโรคประจำตัวร่วมด้วยโรคเบาหวานเนี่ยครึ่งหนึ่งตามมาด้วยความดันโลหิตสูง
ไตเรื้อรังไขมันในเลือดผิดปกติ

ปอดเรื้อรังวรรณโรคมะเร็ง
เพราะฉะนั้นตอนนี้แม้ท่านจะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติท่านก็ต้องหาทางออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ
ถูกต้องคือออกกำลังกายแล้วก็อยู่ที่อาหารการกินด้วยนะคะ
หวานกับความดันเนี่ยก็คือต้องเลือกกินดีด้วย

ผู้ที่เสียชีวิตเป็นกลุ่มที่มาจากสนามมวยห้าศพนะครับท่านผู้ชมครับ
กลับมาจากต่างประเทศก็ห้านะเป็นผู้ที่มีอาชีพเสี่ยง
อย่างขับรถสาธารณะ พนักงานขายของอยู่ร้านอาหารอันนี้ก็ห้านะครับ
ผู้ที่ไปสัมผัสผู้ป่วยที่ยืนยันแล้วว่าติดโควิดสิบเก้ามีสองศพ
แล้วก็เป็นผู้ที่ไปสถานบันเทิงทำงานสถานบันเทิง
เป็นผู้ที่อยู่ในสถานพยาบาลสถานที่แออัดอย่างละหนึ่งศพ
ผู้ที่เสียชีวิตมากที่สุดอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อันนี้คือการจำแนกตัวเลขของผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตนะครับ
ทีนี้มาดูว่ามันมีความสำคัญยังไง
เพิ่มขึ้นของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อในแต่ละวัน
หรือว่าผู้เสียชีวิตในแต่ละช่วงเวลา
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
แล้วก็รองศาสตราอาจารย์ดรแพทย์หญิงพัทรวรรณ
จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
นี่ฮะ เส้นสีแดงที่ชี้เนี่ยคือของประเทศไทยนะครับ ค่ะ
เส้นอื่นอื่นก็จะเป็นของอีกหลายหลายประเทศใช่ค่ะ
คือทั้งสองอาจารย์เนี่ยอาจารย์หมอทั้งสองท่านเนี่ยบอกว่า
แนวโน้มในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของโควิด สิบเก้า ในไทยอัตราการเพิ่มขึ้น
มันดูลดลงซึ่งเป็นตัวพิสูจน์ว่ามาตรการต่างที่ทุกคนช่วยกันมานั้น
ได้ผลดีในระดับหนึ่งแต่แต่วันนี้อาทิตย์ที่ห้าเมษายน
ผู้ติดเชื้อใหม่มันเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสองคน
มันก็มีความกังวลใจกันอยู่พอสมควรเพราะขณะนี้เรามีตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสม
รวมแล้วทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน ที่รักษาหายแล้วก็มีนั่นแหละนะครับ
แต่หากดูตามกราฟที่คุณหมอได้โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับท่านผู้ชมครับ
อัตราการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในไทยในช่วงหลายวันที่ผ่านมา
ถ้าคิดเป็นร้อยละนะมันเพิ่มขึ้นวันหนึ่งประมาณร้อยละ๑๔
เพิ่มขึ้นวันละสิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณเนี้ย
ถ้าเราเอาตัวเลขที่ระบบสาธารณสุขของไทยจะรับมือผู้ป่วยโควิดสิบเก้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เราควรจะมีผู้ป่วยสะสม ไม่เกิน สามพัน คน

แค่ประมาณแปดร้อยกว่าคนเท่านั้นเองนะคะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีผู้ที่เป็นผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้น
วันหนึ่งเนี่ยเอาแค่ร้อยละสิบ
ร้อยละสิบนะฮะ ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นได้ไม่เกินหนึ่งร้อยคนต่อวัน
ถ้าดูเป็นตัวเลขอะถ้าเขาแบบสรุปวิเคราะห์มานะอ่า
เราอยากคุมให้อยู่ตรงนี้ภายในช่วงเดือนเมษายนประมาณนี้
ว่ากลางเดือนเมษายน อีกสองสัปดาห์นี้เราต้องคุมให้ได้
ถ้าเราคุมไม่ได้แล้วยังพุ่งไปวันละร้อยกว่าร้อยกว่า
หรือว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย
เราเกินสามพันแน่ ถูกต้อง เราจะเกินกำลังแล้ว
เพราะท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับระบบสาธารณสุขของไทย
โอ้โห ไม่รู้อีกกี่โรคต่อกี่โรคใช่ไหมที่เขาเป็นผู้ป่วย
ผู้ป่วยเก่าผู้ป่วยใหม่อุบัติเหตุอะไรอีกเยอะแยะไปหมด
คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ตอนนี้ทำงานแบบหนักจริง

คุณหมอธีระแล้วก็คุณหมอพัทรวรรณนะครับ

เสนอให้รัฐบาลออกมาตรการเพิ่มเติม
อันนี้เป็นการออกมาตรการเพื่อห้ามกันเลยนะ

เพื่อควบคุมการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยใหม่
อย่างเช่นปิดสนามบินทั่วประเทศ

ถึงวัน ที่หก ใช่ค่ะถึงวันที่หกสามสามวันใช่ไหม อ่า

ขยายเวลาการห้ามออกจากเคหสถานหรือว่าเคอร์ฟิลล์

เอาแบบหกโมงเย็นถึงตีสี่ไปเลยดีกว่า

แล้วก็พิจารณาประกาศให้หยุดงาน
ภาครัฐและเอกชน
ไปถึงสิบเก้าเมษายน

ยกเว้นหน่วยงานที่จำเป็นจริง
จำเป็นต่อการดำรงชีพ

สาธารณะสาธารณูปโภค

เพราะฉะนั้นถ้าไม่บังคับกันอย่างเข้มข้นมากขึ้นเนี่ย

เกรงว่าตัวเลขผู้ป่วยสะสม

ร้อยกว่าทุกวันแล้วมันจะเกินสามพันกว่า ค่ะ

จะรับมือไม่ไหว นี่ฮะ อ่า ฟังแล้วก็นะ
มีการหยุดงานจะทำยังไงเพราะว่าหลายคนก็ได้รับผลกระทบตามตามกันไป
แต่อีกเสียงส่วนหนึ่งก็บอกเหมือนกันว่าทำเถอะเจ็บแต่จบไปเลยจะดีกว่า
ผมเชื่อว่าถ้าจะต้องไปถึงจุดนั้นจริงเนี่ย
เขาจะให้เวลาเตรียมตัว แล้วก็ต้องมีเรื่องของการดูแลเรื่องของสินคงสินค้า
บอกให้เตรียมตัวกันมาตรการรองรับอันนี้ต้องพร้อม
คงจะทำแบบปัจจุบันทันด่วนอย่างนั้นคงไม่ได้นะฮะ
ทีนี้ที่ หลายคนอาจจะกังวลกันอยู่ในช่วงเวลานี้ว่า
ตกลงเป็นหรือยัง เออ เราติดหรือยังนะ
รัชพรพี่เป็นหรือยังเนี่ยพี่ติดหรือยัง นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวนี้ทุกคนเวลาทักทายกันไม่ใช่แบบเอาเป็นไงบ้างว่าไงติดยัง
อันนี้ก็แบบนี้แล้วนะ อ่าอ่า
คุณหมอได้โพสต์ตอบคำถามคลายความข้องใจของผู้คนเอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ
ก็คือนายแพทย์ธนรักษ์ผลิตพัฒน์รองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ซึ่งหลายคนอาจจะเอ๊ะแบบไหนดูแบบไหนดีตัวลุมเจ็บคอ
หรือจะแบบไหนถึงจะเป็นหรือไม่เป็นติดหรือไม่ติดเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง
คุณหมอธนรักษ์ผลิตพัฒน์นะครับท่านได้โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
อย่างคำถามที่มีคนถามกันเยอะถ้าป่วยด้วยโรคติดเชื้อโควิดสิบเก้าอาการจะเป็นยังไง
คุณหมอธนรักษ์นะครับบอกว่าผู้ใหญ่กับเด็กอาการจะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยอาการสำคัญที่พบก็อย่างเช่นไข้ ก็คือ อุณหภูมิในร่างกายสูงเนี่ย
ในผู้ใหญ่จะพบมากกว่าเด็ก ส่วนเรื่องการไอ นอกจากจะพบในผู้ใหญ่แล้ว
ในเด็กก็พบอาการไอได้นะ เด็กเนี่ยจะไอมากกว่าเป็นไข้ด้วยซ้ำ
ส่วนอาการเจ็บคอจะยังไม่พบในเด็กเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าจะเสี่ยง
ต่อการเป็น ลักษณะอาการโควิดสิบเก้าหรือเปล่าไม่ใช่เจ็บป่วยไข้ทั่วไปเนี่ย
ดูแบบนี้นะฮะผู้ใหญ่จะมีไข้แล้วก็ไอแต่เด็กจะไอมากกว่าไข้
เด็กจะมีปัญหาเรื่องการหายใจลำบากหรือว่าหายใจเร็วมากกว่าผู้ใหญ่ด้วย
เพราะว่าปอดเขาเล็กกว่า นี่นะฮะอีกคำถามหนึ่งนะครับมีคนถามไปยังคุณหมอธนรักษ์
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ กลุ่มที่ติดเชื้อเนี่ยหากติดเชื้อแล้ว
จะเสียชีวิตมากน้อยขนาดไหน นี่ อัตราเสี่ยงในการเสียชีวิตนะคะ
ทำเป็นกราฟมาให้ดูนะครับในกลุ่มผู้ที่มีอายุน้อย
พบผู้ที่มีอาการรุนแรงค่อนข้างน้อยส่วนอายุมากขึ้น
พบผู้ที่มีอาการรุนแรงมากขึ้นตามไปด้วย
หากมีผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าที่อายุแปดสิบปีขึ้นไปหนึ่งร้อยคนเนี่ย
จะมีผู้เสียชีวิตร้อยละสิบสี่จุดแปด สิบสี่จุดแปด คนคิดเป็นอัตราส่วนนะฮะ
เด็กแม้อาการเนี่ยจะไม่มาก แต่ถ้าในบ้านมีเด็กมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยกัน
เด็กที่อาการไม่มากก็จะทำให้ผู้สูงอายุติดเชื้อได้
พอผู้สูงอายุติดเชื้ออาการจะรุนแรงแล้วก็หนักกว่าเด็ก
เพราะว่าบางทีเนี่ยผู้สูงอายุท่านก็มีโรคประจำตัว
ใช่ค่ะจริงสาเหตุที่อิตาลีมีผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นรวดเร็ว
ก็เพราะเหตุนี้ค่ะคือเขาอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
เด็กออกไปทำงานข้างนอกผู้สูงอายุที่บ้าน
แต่วัฒนธรรมเขาคือใกล้ชิดกันเด็กก็มักจะใช้เวลากับผู้สูงอายุในบ้านเยอะ
ก็เลยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยป่วยแล้วก็เสียชีวิตสูงค่ะ
อืมครับ ซึ่งคุณหมอธนลักษณ์บอกว่าทางที่ดีที่สุด
ทางที่ดีที่สุดเลยนะก็คือไม่ติดเชื้อ
ใช่ค่ะ แต่มันมีคำถามตามมาว่าอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไง
คือมันงงไปหมดแล้วค่ะบางทีแค่ไอนิดนึงบางทีอาจจะสำลักควันหรืออะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกว่าอุ๊ยฉันเป็นโควิดหรือเปล่า
คุณหมอธนลักษณ์บอกว่าอย่างนี้ฮะนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะ
การจะติดหรือไม่ติด สองอย่าง ถ้าเราไปเจอนะสมมุติถ้าเราไปเจอคนที่เขาติดเชื้อจริง
มีเชื้อโควิดสิบเก้าในตัวเราไม่รู้หรอกแต่ถ้าจะติดนะมีความเสี่ยงสูงเลยนะ
แล้วคุยกันนานเกินกว่าห้านาที อันนี้เราเข้าข่ายหมดเลยนะคะ เราเกินนะ เราเกินหนึ่งเมตร
เมตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วอากาศไม่ถ่ายเทด้วยเนี่ยแล้วอยู่กันนานเกินสิบห้านาที
มันดูสองอย่าง อะนะ ก็ต้องระวังตัวเอง
ใกล้ชิดมากห้านาทีไม่ใส่แมสทั้งคู่เนี่ยอันนี้เสี่ยงสูง
ต่อให้ใกล้ชิดไม่มาก แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่อับอากาศไม่ถ่ายเทเกินสิบห้านาที
อันนี้ก็เสี่ยงสูงนะฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องไปดู มีคำถามว่า
แล้วถ้าไม่ใกล้ชิดเลย ไม่ใกล้ไม่เสี่ยงไม่อะไรเลยใส่แมสด้วย
ค่ะมีเสี่ยงอะไรอีกเสี่ยงก็คือการที่ผู้ติดเชื้อ
เขาทิ้งเชื้อไว้ตาม พื้นผิววัสดุอุปกรณ์ต่างต่างอืม
เขาถึงเตือนไงว่าหนึ่งใส่แมสใช่ไหมสองล้างมือบ่อย
อย่าไปจับอะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะสกปรก หรือว่าอ่า ค่ะ
มันจะทำให้เราติดเชื้อหรือถ้ามันจับมันจำเป็นอะ
ก็ต้องล้างมือบ่อยเขาถึงเตือนให้ล้างมือบ่อย
เนี่ยอันนี้จะช่วยได้นะฮะอันนี้มาฝากกันนะฮะ
คุณหมอท่านฝากมา ก็เป็นว่าจะออกจากที่บ้านไปไหน
ใกล้ไกลยังไงใส่แมสไว้ก่อนเลยดีที่สุดแล้วก็ล้างมือให้บ่อยที่สุดนะคะ
เขาบอกว่าช่วงนี้เพลงดังอะเจนนุ่นโบอะ
มันยี่สิบวิพอดีอ๋อเหรอใช่ท่อนฮุกเขาเหรอท่อนฮุกท่อนฮุก
กะเวลาถูกแบบนั้นคุณผู้ชมคะมาดูภาพรวมยอดผู้ติดเชื้อสะสม
ที่ต่างจังหวัดกันบ้างดีไหมคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ย
สำหรับกรุงเทพมหานครเนี่ยผู้ป่วยสะสมมากที่สุดเรารายงานกันไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันสิบเอ็ด รายค่ะ
รองลงมาก็คือปริมณฑลนะคะนนทบุรีหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดราย
มุดปราการหนึ่งร้อยแปดรายปฐุมธานียี่สิบแปดราย
สมุทรสาคร สิบเจ็ด ราย นครปฐม สิบหก ราย
ประจวบคีรีขันธ์สิบห้าราย
กาญจนบุรีสิบราย
ราชบุรี แปด ราย สระบุรี ห้า ราย

สมุทรสงครามตอนแรกเนี่ยเป็นจังหวัดปลอดผู้ติดเชื้อแต่ปรากฏล่าสุดเจอหนึ่งรายแล้วนะคะ
อันนี้สำหรับภาคกลางนะคะ
ส่วนภาคเหนือค่ะจังหวัดที่มีผู้ป่วยสะสมมากที่สุดก็คือเชียงใหม่นะคะ
เมืองท่องเที่ยวถ้าสังเกตเลยก็จะเป็นจังหวะที่มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมสูงที่สุด
เชียงใหม่มี สามสิบหก รายค่ะ รองลงมาคือเชียงราย เก้า ราย นครสวรรค์ เจ็ด ราย แม่ฮ่องสอน ห้า ราย
พิศนุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยอุตรดิตถ์ลำพูนตากแล้วก็ลำปางอยู่ที่จังหวัดละสามรายนะคะ
ส่วนภาคอีสานค่ะจังหวัดที่พบผู้ป่วยสะสมมากที่สุดก็คือโคราชนครราชสีมามีอยู่สิบหกรายด้วยกันนะคะ
รองลงมาเป็นอุบลราชธานี สิบสี่ ราย บุรีรัมย์ สิบสอง ราย สุรินทร์ เก้า ราย อุดรธานี แปด ราย ศรีสะเกษ เจ็ด ราย ขอนแก่น ห้า ราย
ส่วนมุกดาหารและหนองบัวลำพูจังหวัดละสี่ราย จังหวัดเลยร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์จังหวัดละสามราย
ส่วนสกลนครก่อนหน้านี้ก็เป็นจังหวัดปลอดผู้ติดเชื้อเหมือนกันแต่ล่าสุดยืนยันแล้วนะคะเจอผู้ป่วยหนึ่งรายค่ะ
ภาคตะวันออกผู้ป่วยสะสมมากที่สุดอยู่ที่ชลบุรีนะคะ หกสิบแปด ราย ตามมาด้วยสระแก้วและฉะเชิงเทราจังหวัดละ สิบสาม ราย
ระยองกับปราจีนบุรีอีกจังหวัดละสี่รายแล้วก็จันทบุรีสามรายด้วยกันค่ะ
ส่วนภาคใต้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปผู้ป่วยสะสมสูงที่สุดก็คือที่ภูเก็ตค่ะ
รายนะคะ ยะลา ห้าสิบสอง ราย ปัตตานี สี่สิบห้า ราย สงขลา สามสิบเจ็ด ราย นราธิวาส สิบแปด ราย สุราษฎร์ธานี สิบห้า ราย
กระบี่ สิบสอง ราย พัทลุง เจ็ด ราย นครศรีธรรมราช หก ราย ตรัง ห้า ราย แล้วก็ชุมพร หนึ่ง รายค่ะ
ตอนนี้ยังมีกลุ่มคนที่รอสอบแหล่งติดเชื้ออยู่อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายนะคะ ครับ
ส่วนจังหวัดที่เป็น เซอร์ไวเวอร์ ของประเทศไทยตอนนี้มี สิบเอ็ด จังหวัดที่เห็นเป็นสีเขียวแซมๆเล็ก
บนแผนที่ที่เราทำให้ดูเนี่ยนะคะ ก็มีชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง กำแพงเพชร พิจิตร น่าน บึงกาฬ ตราด พังงา ระนอง แล้วก็สตูลค่ะ
ครับ จังหวัดที่ท่านยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเลยท่านก็ต้องให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดด้วยนะ

ให้ความร่วมมือกันต่อไปนะครับ